คุณผู้ชมคะถ้าจำกันได้พุธที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
หลายคนใช้เวลาอยู่บนท้องถนนกันกี่ชั่วโมงคะ

ผู้หญิงคนนึงค่ะเธอบอกเธอติดอยู่แยกนิด้า
่งหน้าไปบางกะปิติดอยู่๔๐นาทีแล้ว
ไม่เห็นตำรวจจราจรมาทำอะไรเลย
คุณผู้ชมไปดูนะว่าเธอทำยังไงค่ะ
ใจเย็นไม่ไหวแล้วค่ะติดอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
จะมุ่งหน้าปกติเนี่ยติดอยู่สี่สิบนาทีคุณคิดว่าคนจะใจเย็นไหม อ๋อครับคุณพี่

สี่สิบนาทีเนี่ยคุณจะให้เข้าใจว่าไงตำรวจตายหมดแล้วใช่ไหม
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักไม่สามารถดับอารมณ์ของเธอได้เลยจริง
คือเรื่องของเรื่องเธอบอกว่าติดอยู่สี่สิบกว่านาทีแล้ว
ตรงแยกนิด้ารถไม่ขยับเลยแล้วเธอบอกเธอไม่เห็นตำรวจจราจรสักคนเดียวอะ
ทำไมไม่มาจัดการ เธอเลยโทรไปสอนอลาดพร้าว เข้าศูนย์วิทยุเขา
ตำรวจตายหมดสอนอแล้วใช่ไหมอันนี้เสียงเธอพูดนะคะ
เดือดมากจริงซึ่งตำรวจก็พยายามจะใจเย็นนะก็พยายามบอกให้เธอแบบ
เอาใจเย็นก่อนนะครับเข้าใจคือฝนเนี่ยมันตกหนักมากนะ
น้ำมันท่วมรถมันก็เลยติดครับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ไปพูดคุยกับพันตำรวจโทธนงศักดิ์จันทรพัฒน์รองผู้กำกับการจราจรสนลาดพร้าวนะคะ
โหนี่เจ้าของท้องที่เลย ก็เธอโทรไปที่นั่นไง
เราก็ส่งคุณจิรายุทธ์ไปคุยก็ไหนเล่าซิคุณตำรวจมันเกิดอะไรขึ้น

บอกว่าวันนั้นน่ะทุกคนก็รู้กันดีใช่ไหมล่ะพุธที่ยี่สิบสามอะ
หลายคนติดกันอยู่บนถนนตั้งสองสามชั่วโมง ครับ
นั้นฝนตกหนักมากแยกนิด้ามุ่งหน้าเข้าบางกะปิก็ตกหนักเหมือนกัน
แล้วมันมีน้ำท่วมขังถนนสูงเกือบสามสิบเซนติเมตร
รถมันก็เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็คือมันก็ติดขัดนั่นแหละ

แล้วก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาที่ห้องวิทยุจราจรของสนราชพร้าว
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
โทรมาต่อว่าว่าตำรวจอยู่ไหนทำไมไม่มาทำงานเลย
ทำไมไม่มาโบกรถทำไมไม่มาจัดการ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แจงว่าเออฝนมันตกนะมันท่วมรถมันติด
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับว่าคือไปแล้วค่ะเธอขึ้นไปสุดแล้วจริงลงมาไม่ทันแล้ว
สุดท้ายเรื่องราวนี้จบลงที่เธอกดตัดสาย

วันนั้นก็ได้รับแจ้งว่า สอบถามเบื้องต้น
เขาเขาโทรมาอยู่เขารถติดอยู่แถวแยกนิด้านะครับ
จะใช้เสรีไทยขาเข้าแล้วก็ใช้เส้นลาดพร้าวขาเข้านะครับ
ปรากฏเส้นนั้นก็ ทั้งพระรามเก้าทั้ง ทั้งเส้นลาดพร้าวหลายจุด
ก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมขัง
ก็ไม่สามารถที่จะรถไม่สามารถที่จะวิ่งไปได้นะครับ
ก็อาจจะ อาจจะไม่พอใจที่ ว่าว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไม่ทำงานนะครับ
ซึ่งพนักงานวิทยุของเราเองก็ได้พยายามชี้แจงแล้วนะครับได้พยายาม
แต่เขาก็ไม่ไม่ไม่ฟัง
ปัญหามันเกิดจากปัญหาน้ำท่วม เส้นลาดพร้าวนะครับก็
ทุกเส้นนะฮะในในกรุงเทพวันนั้นที่ที่เกิดฝนฝนตกหนัก

ก็รถมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้
แล้วก็ บางจุดก็อยู่นิ่งเป็นเวลานาน
คือส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าสมมุติว่าจุดหนึ่งรถติดปุ๊บเนี่ย
มันมักจะติดเป็นแบบเหมือนงูกินหางอะค่ะ
ก็ฝนตกด้วยแล้วฮะใช่ไหมแต่ว่าจะไปลงกับเจ้าหน้าที่

อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอคะดิฉันให้สองร้อยเลยอะ
จัดไปเต็มเลยนะเพราะว่าตำรวจเองพี่เขาก็ติดอยู่บนถนนเหมือนกันนั่นแหละ